ทุกผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าให้นะครับ

คือมันเริ่มต้นมาจากมีรถคันหนึ่งที่เขาถ่ายคลิปกล้องหน้ารถเอาไว้นะฮะ

แล้วก็โพสต์ถามว่าเอ๊ะตกลงนี่ผีหรือว่าคน
ค่ะแล้วเมื่อวานเราเล่าไปว่ากู้ภัยบอกว่า

เนี่ยเส้นทางมืดมืดตรงนี้นะฮะ คนขับรถเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถเนี่ย
เอามาโพสต์เอาไว้บอกเอ๊ะนี่ผีหรือว่าคน เพราะมันมืดมากนะฮะกลางคืนนะครับ
หญิงชราสวมชุดขาวถือไม้เท้าเดินตัดหน้ารถเขาบนถนนสายปราศาสตร์ประโคนชัยนะครับ
อยู่แถวบ้านตานีอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินนะครับ
ช่วงเที่ยงคืนใกล้จะตีหนึ่งของวันที่สิบเจ็ดมกราคม
ทีนี้หลังจากที่เจ้าของรถเขาโพสต์คลิปไปตอนดึกนะฮะ
เช้าวันรุ่งขึ้นครับมีหน่วยกู้ภัยไปเจอศพของคุณยายท่านหนึ่ง
ถูกรถชนเสียชีวิตอยู่บนถนนห่างจากจุดที่รถเขาไปเจอคุณยายเดินผ่านหน้ารถอะสองร้อยเมตรเอง
แต่เป็นช่วงจังหวัดบุรีรำนะฮะ เป็นตำบลละเวียอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
มันเป็นรอยต่อนิดเดียวช่วงถนนระหว่างสุรินกับบุรีรำ
เมื่อวานกู้ภัยสงสัยว่าน่าจะใช่คนเดียวกัน
เพราะชุดมันใช่ค่ะเสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยมันใช่นะครับตรวจสอบแล้วใช่จริงนะครับ
ชื่อคุณยายบุญนะครับนามสกุลจำนงประโคนอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
จุดที่คุณยายบุญถูกรถชนนะฮะกลางคืนไม่มีไฟส่องสว่างนะครับ
แล้วก็มีอยู่สี่เลนนี่ฮะฝั่งละสองเลน

คุณยายแกเดินข้ามถนนตอนเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่งเนี่ย
จะไปไหนอย่างไร นี่นะฮะ

มีญาติญาติมีครอบครัวมีชาวบ้านมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
คุณยายบุญมีลูกห้าคนนะครับคนหนึ่งเป็นลูกชายที่พิการทางขา
นั่งรถเข็นวิวแชร์มาเผาศพคุณแม่ เป็นการชาปนกิจแบบกองฟอน
สับปะเรอก็ ตัดเส้นผมของลูกหลานทุกคนใส่ไปในกองฟอน
ในระหว่างชาปนกิจด้วยนะฮะตามความเชื่อ ว่าผู้ตายจะได้หมดห่วง
คุณแซคนัทวินไปที่บ้านของคุณยายบุญนะครับ
เป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ระหว่างการต่อเติมนะครับ
ซึ่งจากบ้านของคุณยายบุญถ้าไปถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุถูกรถชนเนี่ยนะครับ
ระยะทางประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรค่ะลูกหลานก็ยังแปลกใจอยู่ว่า
คุณยายบุญในคืนวันนั้นแกเดินออกไปทำไม
แล้วเดินไปถึงถนนไปข้ามถนนเนี่ยจะข้ามไปไหนอะไรยังไง
หลานสาวของคุณยายบุญนะครับชื่อน้องวิลาวันอายุยี่สิบสามปี
บอกว่าเพิ่งจะพาลูกสาวอายุสี่ขวบ มาให้คุณยายเนี่ยเลี้ยง
เพราะเธอต้องไปทำงานที่สระบุรี
คืนวันเกิดเหตุคุณยายบุญยังพูดกับคนในบ้านตามปกติ
ยังบอกว่าจะจัดงานวันเกิดให้กับหลานวัยสี่ขวบคนนี้นี่แหละนะ
แล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อเค้กที่ตลาด
นี่ฮะ คือคนที่ไปซื้อเค้กก็คือก็คือแม่ของเด็ก
ที่พาลูกมาให้คุณยายแกเลี้ยง
ส่วนคุณยายเนี่ยก็เลยพาหลานเนี่ยไปขุดปูที่นานะฮะ
ซึ่งตามความเชื่อนะของ ของหลานสาวนะบอกว่าไม่รู้ว่าระหว่างที่คุณยายบุญไปขุดปูที่นาเนี่ย
จะไปเหยียบไปโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนั้นหรือเปล่า
เพราะคุณยายบุญท่าทางแปลกไปเลยจากที่เคยช่างพูดช่างคุยร่าเริง
พอกลับมาจากขุดปูเนี่ยแถวนาเนี่ย
ถามอะไรก็ไม่ตอบพูดอะไรก็ไม่พูดด้วย
เดินก้มหน้าก้มตาไม่พูดคุยกับใคร
แล้วตอนกลางคืนนั่นแหละคุณยายบุญแกก็เดินหายออกไปจากบ้าน

มาทราบข่าวอีกทีตอนเช้าก็คือถูกรถชนเสียชีวิตแล้ว
ก็ผิดก็คือเงียบไม่พูดเฉย
ปกติแกจะเป็นคนชอบพูด

เขาออกไปข้างนอก เราพูดคุยกับคุณยายคุณยายตอบเรา ตอนกลับมา
พูดปกติเลยจ้ะคุยปกติ หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุย เห็นว่าคุณยายไปขุดอะไรหาปูอะไร ขุดปูกับงมหอยก่อน
จะมาถึงเห็นเขาบอกว่าแบบนั้น มีอีกคนนึงที่บอกว่าคุณยายบุญแกมีท่าทีแปลกไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือยายเหยือดนะฮะเป็น
คนที่คุณยายบุญเนี่ยไปหาตอนหกโมงเย็น ตอนเย็นก่อนที่จะเกิดเหตุตอนกลางคืนนะฮะ ค่ะ
ซึ่งคุณยายท่านนี้เนี่ยบอกว่ามันแปลกคือตรงที่ยายบุญเนี่ยแกพาหลานไปขุดปูที่กลางทุ่งนา
แล้วก็เปลี่ยนไปเลยนะไม่รู้ว่าไปเหยียบหรือไปโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่กลางทุ่งนาหรือเปล่า
แล้วจุดที่ยายบุญถูกรถชนเนี่ยนะฮะ เป็นจุดที่ใกล้กับที่ญาติของคุณยายบุญก็เคยถูกรถชนเสียชีวิต
เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่เอง เลยไม่รู้ว่ามันจะมีสิ่งลี้ลับอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ทำให้คุณยายบุญเนี่ยแกเดินออกไปที่ถนน
พอหลานไปซื้อเค้กเสร็จแล้วกลับมาก็ไม่เห็นแกเลย
หลานบอกว่าแกล้มแกเดินล้มแล้วก็เดินก้มหน้าไม่ยอมพูดกับหลาน
ก็เหมือนจะอะไรจะเข้าสิงแกนะแท้ที่จริงแล้วแกไม่เคยเดินไปไหนเลย
แกมาแต่บ้านฉันเสร็จแล้วแกมาดูหนังแป๊บหนึ่งแกก็กลับบ้าน แค่นี้แหละค่ะ
นี่ตามความเชื่อของคนในพื้นที่นะฮะ ค่ะ
แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือไม่รู้ว่าทำไมคุณยายถึงเดินออกไปที่ถนนแล้วก็ข้ามถนนตอนกลางคืน
แต่จริงก็มีญาติพี่น้องให้ข้อมูลอีกมุมนึงที่ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อค่ะพี่อุ๋ย
บอกว่ายายบุญแกอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วแล้วแกก็หลงลืมค่ะ
แล้วฝั่งตรงกันข้ามบ้านเนี่ยก็จะเป็นที่นาเป็นทุ่งนา
แกก็จะชอบเดินไปดูที่นาอาจจะไม่รู้อาจจะละเมอหรืออาจจะลืมว่านี่มันเที่ยงคืนกับตีหนึ่งแล้ว

อืมใช่ ค่ะ อย่างเช่นอัลไซเมอร์อะไรพวก นี้
แกอาจจะคิดว่าเออเช้ามืดแล้วหรือจะไปทุ่งนาเนี่ยฮะ
ส่วนทุ่งนาตรงนี้นะครับที่คุณยายบุญพาหลานมาขุดปู
แถวนี้ก็จะมีจอมปลวกอยู่นะฮะเป็นเนินปลวกนะครับ
ถึงขั้นเป็นจอมปลวกใหญ่มากนี่นะฮะ
แล้วก็มีสารตายายอยู่ด้วยที่คุณแซคนัทวินไปดูมานะครับ
ลูกชายของคุณยายบุญบอกว่าอยากให้คนก่อเหตุมารับผิดชอบเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าลูกชายคุณยายบุญท่านนี้นะฮะนี่คนนี้นะฮะ
ก็พิการนะครับต้องนั่งวิวแชร์ฐานะยากจนเงินจะจัดงานศพเนี่ยฮะที่จะชาปนกิจไปแล้วเนี่ยฮะ
บนกองฟอนเนี่ยยังต้องเรียรายจากชาวบ้านมาช่วยกันเลย
ส่วนคนก่อเหตุที่ขับรถชนคุณยายบุญจนเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามหารถคันนั้นนะฮะ ค่ะ